รักต้นไม้ปลูกต้นไม้มาแรงโดยเฉพาะไม้ด่างต่าง
ตอนนี้มาถึงกล้วยด่างโอ้โหฮิตเหลือเกิน
ต้นนี่หลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวนะฮะแต่การดูแลไม่ได้ยากเหมือนราคานะครับ
ตอนนี้ใครที่มีกล้วยหลังบ้านลองวิ่งไปดูซิมันด่างหรือเปล่า
เออต้องดูนะ ได้กำเงินแสนเงินล้านก็ได้
วันนี้ผมพาไปที่สวนกล้วยด่างแห่งหนึ่งอยู่แถวบางแครกรุงเทพมหานคร
ติดตามพร้อมกันในข่าวเด็กเศรษฐกิจครับ
กล้วยด่างจากแต่ก่อนก็เห็นขึ้นตามสวนตามป่าไม่มีคนสนใจ
วันนี้กลายมาเป็นต้นไม้ประดับที่มีค่าหายากและราคาแสนแพง
ขึ้นอยู่กับลวดลายสายพันธุ์อายุซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สวนอาม่าย่านบางแครกรุงเทพนี่แหละครับ
โอ้โหที่นี่กล้วยด่างเยอะและสวยมากหลากหลายสายพันธุ์
สายพันธุ์ไทยอย่างน้ำว้าค่อมและตานีหรือสายพันธุ์ต่างประเทศยอดฮิตอย่างฟอริดาและแดงอินโด
ราคาก็มีตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักล้านนู่นแหละครับ
ที่ออกมาแต่ละหน่อแต่ละใบนั้นไม่เหมือนกันเลย
ที่เหลือก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้

ปล่อยให้โตตามธรรมชาติไม่ต้องรดน้ำเยอะ
ถ้าอยากได้นอก็ให้ปลูกตื้น
แต่ถ้าอยากได้ผลก็ให้ปลูกลึก

ถ้าถามประโยคแรกว่ากล้วยด่างจะอยู่กับเราอีกนานไหม
กล้วยด่างทั้งหมดในนี้จะอยู่กับหมูตลอดชีวิต
จนรุ่นลูกรุ่นหลานแน่นอนนะครับ
ส่วนส่วนเรื่องราคาจะขึ้นหรือจะลง
เราไม่อยากให้ตีเขาว่าต้นนี้ต้องห้าบาทสิบบาท
เราอยากให้มองเขาว่าเขาเป็นสิ่งศิลปะ
ศิลปะของเขาออกมาแต่ละใบออกมาเนี่ย

และอยากให้พวกเราเสพศิลปะตรงนี้ไป
อย่างน้อยคือหมูจะให้ความคือคุณค่าทางจิตใจ
มากกว่าคุณค่าทางตัวเลขทางบัญชีซะมากกว่า
และวันนี้อาม่าเจ้าของสวนก็มีความเชื่อ
เล็กน้อยในการปลูกกล้วยมาฝากด้วยครับ
เข้าวันปุ๊บยังไม่ได้ปลุกต้องบอกเขาว่าอู้ต้นนี้มันสวยจังอะอะไรอย่างนี้ต้นนี้แข็งแรงนะอะไรอย่างนี้อะคุยกับเขาไงพอเราปลูกไปปุ๊บลองลืมต้นอื่นจะเปลี่ยนไปเลยอะ เปลี่ยนไปเชื่อเรา งอกงามสวยงาม
เขาจะสวยทุกใบไม่เหมือนกันให้เสน่ห์เรา อืม โอ้ยแล้วก็ทำอะไรก็ได้หมดอะคิดเงินได้เงินคิด ให้โชคให้เงินให้ทองเรา
ทองได้ทอง นี่คือกล้วยฟลอริดาที่ด่าง แล้วเขาเรียกว่าด่างเยอะมากหรือว่าด่างฮาฟ ขาวทั้งซีกแบบนี้ฝั่งนี้ก็ด่างสวยฝั่งนี้ก็
ด่างขาวแบบนี้หายากย้ำว่าตรงที่จุดขาวๆเนี่ยมันจะไหม้แดดไม่ต้องตกใจ
เพราะมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้มันก็จะไหม้แล้วก็ล่วงโรยตามธรรมชาติของมันนะครับคุณผู้ชมถามว่าราคาเท่าไหร่ประเมินไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนที่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะฮะตอนนี้กล้วยกำลังนิยมแต่ถ้าเกิดว่าใคร ทุนไม่ถึงหรือว่าอยากจะ
ชีพเสริมแต่ไม่มีงบในการที่จะไปซื้อ
แล้วก็ปลูกกล้วยด่างขายแบบนี้ พาคุณผู้ชมไปที่สวนของกระบองเพชรหรือว่าแคคตัส แล้วก็

ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี โดยมีเจ้าของคือคุณจักรีชอบเสียง หรือคุณดิว อดีตพนักงานบริษัทที่ยอมทิ้งเงินหลักแสน เพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัว เริ่มจากธุรกิจสปา ร้านอาหาร แต่ทั้งหมดก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนต้องกลับมาเป็นมนุษย์เงินเดือนอีกครั้ง ระหว่างนี้ก็เลี้ยงแคสตัสเล่นๆ เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป ที่ไม่คิดว่าวันหนึ่ง จะมาทำขายเป็นรายได้หลักในทุกวันนี้ ก็เริ่มข
ผ่าน Facebook พอขายได้ปุ๊บได้เงินก้อนนั้นมาคุณรู้ไหมว่า พอได้เงินก้อนนั้นมาแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยจริงๆมันก็ขายได้แต่เราก็ยังมีอีโก้ของเราลึกว่าไม่ขายหรอกฉันแค่ขายแล้วเอาเงินมาใช้แค่ตอนนี้ก็พอกระทั่งจุดตัดตรงที่เราทำงานไปแล้วเริ่มเริ่มไม่มีความสุขเราก็ไปบ่นบ่นบ่นบ่นบ่นกับ partner นั่นแหละเราก็เลยตัดสินใจว่า
เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างละผมก็ ขายกระบองเพชรนะณตอนนั้น รายได้ที่ได้ทั้งหมดเดือนแรกที่ผมได้อยู่ประมาณที่สามแสนกว่าบาท
สำหรับมือใหม่ที่อยากทำเป็นอาชีพ
คุณดิวบอกว่าควรจะเริ่มขยายพันธุ์จากการกราฟ
โดยนำหน่อเล็กมาติดกับต่อเพื่อขยายพันธุ์
โดยมีข้อดีตรงที่ช่วยย่นระยะเวลาการเติบโตได้เร็วกว่าปกติประมาณ สาม เท่าตัว
วันนี้ถ้าคุณทำวันละห้าต้น สามร้อยหกสิบห้า วันคุณได้ สามพัน ต้น
หน่อคุณก็ขายได้หน่อคุณก็เอาไปกราฟได้จำนวนคุณก็เพิ่มได้
วันนี้ถึงบอกว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นเหมือนกับคุณกำลังฝากฝาก

เงินที่คุณจะเริ่มขาดเริ่มได้จากตรงนี้มันจะเริ่มได้ประมาณปีหน้า
สำหรับใครที่อยากเจาะลึกข้อมูลเพิ่มเติม
เชิญไปที่หน้าเพจของหน้าบานฟาร์ม
อาจจะนำไปต่อยอดสร้างเหนือสร้างตัวกันได้เลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นกล้วยด่างแบบนี้
จะกลับมาเป็นที่นิยมของคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ในยุคนี้สมัยนี้
แต่ว่าไม่ว่าจะปลูกอะไรราคาเท่าไหร่
มันก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคล
แต่ว่าการปลูกต้นไม้ปลูกให้มีความสุขแล้วกันนะครับ

พบกันสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพเอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นปลูกอะไร
ตอนนี้มันสร้างรายได้ได้เป็นก่อเป็นกรรม
เพราะคนอยู่บ้านออกไปไหนไม่ได้ก็จะสั่งต้นไม้มาปลูกที่บ้าน
ลองดูแล้วกันว่าคุณจะสามารถปลูกอะไรได้ที่บ้านบ้าง
นอกจากต้นไม้ที่มันด่างมันยังมีอีกหลายอย่างค่ะ